เรื่องดุเดือดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี

ประเด็นคือเหมือนกับตัวเทศกิจเนี่ยกำลังจะไปกินปลาอยู่ที่บ้านน้องชาย

แต่ประเด็นคือเหมือนกับขับรถไปแล้วไปจอดขวางทางซึ่งถนนแคบมาก

และสุดท้ายทั้งคู่ก็วิวาทกันก่อนจะมีการชักอาวุธปืนยิงใส่เทศกิจสามนัดจนตายคาที่แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสภ.วารินชำราบค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่บริเวณซอยตันนะคะ
ข้างห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาอำเภอวารินชำราบในพื้นที่จังหวัดอุบล
ผู้เสียชีวิตค่ะคือนายชาญชัย
วัยสามสิบห้าปีค่ะเขาเป็นเทศกิจในเมืองวารินชำราบ
สภาพศพก็นอนตายถูกยิงด้วยปืนเก้ามมที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ลำคอสามนัด
ทีนี้ใกล้กันก็มีปลอกกระสุนตกอยู่นะคะ
แล้วก็เหมือนกับมีปลอกกระสุนรวมทั้งเรื่องของรอยเลือดตกอยู่ใกล้เคียงด้วย
ส่วนตัวคนก่อเหตุมือยิงไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เป็นอดีตตำรวจที่เกษียณอายุราชการ
ทราบชื่อคือพันตำรวจตรียุพลนะคะวัยหกสิบสองปีค่ะ
เขาเองก็มีการยืนรอมอบตัวพร้อมกับปืนทูตมรณะที่ใช้ก่อเหตุ

ขณะเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็มีการควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
เจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ส่วนต้นสายปลายเหตุก็เกิดจากการที่ว่าอดีตตำรวจ
กำลังจะพาเมียที่ป่วยเป็นอำมพลึกไปตลาด
เสร็จแล้วเหมือนกับช่วงจังหวะที่เอารถออกมาเนี่ย
มันมีรถของตัวคนตายจอดขวางทางอยู่
ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีการแบบด่าทอกันโต้เถียงกัน
ก่อนจะมีการชักปืนออกมาจ่อยิงคนตายจนตายคาที่สามนัดนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นค่ะจากการสอบสวนแม่ของผู้ตาย
ซึ่งเขาก็มาดูศพลูกชายเขาให้ข้อมูลว่า
จริงแล้วคนตายกับอดีตตำรวจเนี่ยรู้จักกันดี
เวลาเจอกันในหมู่บ้านก็จะทักทายยกมือไหว้กันปกติ
ครั้งแรกที่ทราบว่าคนตายถูกอดีตตำรวจยิงเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ

ท้ายที่สุดแล้วต้นสายปลายเหตุจะเป็นอย่างที่มีการสอบปากคำน้องชายคนก่อเหตุไหม
ที่น้องชายบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องของการจอดรถขวางทางซอยแคบ
อันนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
ส่วนศพของคนตายศพของเทศกิจ
นายชาญชัยตอนนี้ถูกนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านดอนงิ้วตำบลวารินอำเภอวารินชำราบค่ะ
ซึ่งก็จะมีการสวดสามวันก่อนที่จะชาปนกิจต่อไป
ส่วนอดีตตำรวจที่เกษียณอายุราชการก็โดนแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ